เรื่องของเศรษฐกิจปากท้องกันหน่อยนะคะ

ร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทย สิบเอ็ด สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาให้ลงทะเบียน
วันแรกสี่นาทีเต็ม

เอาล่ะเทคนิครอบที่สองที่จะมีการให้ลงทะเบียนคือ สิบเอ็ด สิบสอง พฤศจิกายน
ผู้ว่าการททบอกเทคนิคว่าถ้าเกิดว่าอยากได้
อยากช็อปทันต้องทำยังไง

คุณยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือว่าททบอกว่าโครงการร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทยเนี่ย
ได้รับกระแสตอบรับดีมาก
โดยเฉพาะคุณเดาซิว่าอันดับแรกสินค้ากว่า สี่หมื่น รายการ
ที่คนเลือกใช้บริการเลือกซื้อมากที่สุดคืออะไร
อันดับหนึ่งตัวเครื่องบิน อันดับที่สองตัวที่พัก อันดับที่สามบัตรรับประทานอาหาร
คุณถูกหมดเลยอยู่ในภาคธุรกิจการท่องเที่ยวค่ะ
กระแสตอบรับดีมากแล้วเดี๋ยวผู้ว่าการททจะไปหารือ
กับรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬา
ประเมินหน่อยซิว่าช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
กระแสตอบรับมีเป็นยังไงมีอะไรต้องแก้ไขปรับปรุงอีกหรือเปล่า
แล้วมีโอกาสไหมที่จะเพิ่มจำนวนของขวัญจาก สี่หมื่น รายการให้มากขึ้นกว่านี้
หรือขยายโอกาสของคนที่ยังไม่ได้ในอนาคต
ให้มีโอกาสที่จะได้ร่วมโครงการมากยิ่งขึ้น
รอบต่อไปที่จะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียน
คุณผู้ชมฟังชัดๆฟังช้าๆฟังดีๆ
ธันวาคมนี้เวลาเดิมนะคะ
คือตั้งแต่หกโมงเช้าเรื่อยไปจนถึงเที่ยงคืน
ถามว่าต้องรอไปถึงตอนนั้นไหมไม่ต้องนะห้านาทีสิบนาทีก็เต็มแล้วนะคะ
สินค้ามีให้เลือก ห้า หมวดด้วยกันค่ะ

หมวดที่พักในระดับสากล
หมวดอาหารเครื่องดื่ม สี่ หมวดแพ็คเกจทัวร์
หมวดแหล่งท่องเที่ยวกิจกรรมนันทนาการ
ซึ่งรอบต่อไปเห็นว่าจะเหลือเพียง สองหมื่น รายการ
จากทั้งหมด สี่หมื่น รายการ
เอาล่ะคุณผู้ชมเคล็ดลับทำยังไงให้ได้
ทำยังไงให้เข้าถึงโครงการร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทย
ผู้ว่าการทททแนะนำนะคะเคล็ดลับที่สำคัญคือ
คุณต้องเตรียมพร้อมระบบอินเทอร์เน็ตต้องดีต้องเสถียร
จากนั้นต้องรีบตื่นก่อนเวลาลงทะเบียนเพื่อเช็คระบบให้เรียบร้อย
แล้วก็เลือกสินค้าที่สนใจไว้ล่วงหน้าอย่างน้อย สาม รายการ
แค่นี้โอกาสที่คุณจะได้รับสิทธิ์ก็เพิ่มมากขึ้นแล้ว

แต่หลายคนบอกว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตหมดสิทธิ์ตั้งแต่แรกเลย

คุณผู้ชมคะส่วนการช็อปออนไลน์ สิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือว่าวันคนโสด
เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ชั่วโมงแรกสร้างสถิติใหม่แล้วค่ะ
ขายสินค้า สาม ล้านชิ้นทั่วภูมิภาคอาเซียนจาก หก ประเทศ
สินค้าที่ในประเทศไทยมียอดขายสูงสุดก็คือ
โทรศัพท์มือถือทีวีสินค้าแม่และเด็ก
ส่วนสินค้าที่มีจำนวนออเดอร์สูงที่สุดก็คือ
ชุดชั้นในผ้าอ้อมเด็กสำเร็จรูปแล้วก็เสื้อผ้าแฟชั่นค่ะ
เช่นเดียวกันกับบริษัทช้อปปี้ประเทศไทยนะคะ

มียอดคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้น สาม เท่าตัวใน หนึ่ง ชั่วโมงแรก

คุณรสลินคุณเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมสารภาพมา

จับมือกับดิฉันค่ะเราคือเหยื่อทางการตลาดของวัน
คุณดูนะยอดขายสูงสุดเนี่ยสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับผู้หญิง ผู้หญิง

ฮะไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรกับเขาอะครับ